ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ ใช่นี่แหละที่ ข่าวใหญ่ข่าวนี้
ฆ่าปาดคอเจ๊แดงในร้านขายของชำที่บึงกาฬ
ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามขมวดทุกสิ่งทุกอย่าง
เพื่อตามหาว่าใครกันแน่ที่เป็นคนฆ่าเจ๊แดง

แล้วก็ตอนแรกนะคาดการณ์ว่าคนร้ายซ่อนตัวอยู่ในบ้านนั่นแหละครับ
พอเจ๊แดงเข้ามานอนพักผ่อนถูกปาดคอลึกจนเสียชีวิตคาโซฟาเลย

แต่ทีนี้ตำรวจเขาไปเจออะไรบางอย่าง
ที่ทำให้หันเหต้องเปลี่ยนแล้วกลับมาคิดดูใหม่ว่าอ้าวตกลง

ทีนี้ล่าสุดเนี่ยจับตัวได้แล้วนะคะ

คนที่เสียชีวิตเนี่ยก็คือนางอนัญญาบุญปากดีอายุสี่สิบเจ็ดปี
อย่างที่บอกค่ะเธอเสียชีวิตอยู่ในร้านชำที่จังหวัดบึงกาฬ
ถูกพบเป็นศพอยู่ในบ้านพักนะชั้นล่าง
แล้วก็สภาพถูกคนร้ายใช้ของมีคมปาดคอเป็นแผลเนี่ยเวอะหวะเลย
หงายจมกองเลือดอยู่บนเตียงนอนโซฟานะคะ
ตำรวจเนี่ยนำตัวผู้ต้องสงสัยสามราย
ซึ่งในสามรายนี้ไปนั่งดื่มกินอยู่ข้างบ้านเจ๊แดง
ก่อนเกิดเหตุคือนำตัวมาสอบสวน
ทีนี้หนึ่งในนั้นค่ะคือเป็นสาวธอมจากตอนแรกที่เขาบอกว่า
เอ๊ะอาจจะเป็นผู้ชายหรือเปล่าที่เป็นมือฆ่า
แต่ไปเจอรอยเท้าเปื้อนเลือดคุณผู้ชมในที่เกิดเหตุ
ซึ่งเขาก็สงสัยแล้วว่าเป็นรอยเท้าลักษณะมันไม่ได้ใหญ่เหมือนผู้ชาย
อาจจะเป็นผู้หญิงไหม จนไปนำตัวหนึ่งนะในผู้ต้องสงสัยสามรายมาสอบสวน ครับ
หรือว่าน้อยหนาอายุยี่สิบสี่ปี
เธอคนนี้เนี่ยเป็นสาวธอมคนสนิทกับเจ๊แดงนะคะ
เบื้องต้นน้อยหนารับสารภาพแล้วว่าเป็นคนลงมือฆ่าเจ๊แดงเอง
ตำรวจบอกว่ายังไม่ขอเปิดเผยนะ
ส่วนเบาะแสในการสอบสวนจนนำไปสู่การจับน้อยหน่า
ก็อย่างที่บอกว่ามาจากรอยเท้าเปื้อนเลือดที่เจอหลังบ้านนั่นแหละ
อย่างที่บอกตอนแรกโอ้โหเขาก็คิดว่าเป็นผู้ชายกัน

เพราะลักษณะรอยเท้าคล้ายผู้หญิงอายุไม่มาก
ก็นำไปสู่การจับกลุ่มน้อยหนาค่ะ
วันนี้ตำรวจจะนำตัวน้อยหนาไปค้นหาพยานหลักฐานที่ใช้ก่อเหตุ

เพราะว่าในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬวันนี้เองก็มีฝนตกอย่างหนักด้วยค่ะ ครับ